ใช่คุณผู้ชมคดีแรกคุณผู้ชมน่าจะจำได้
กับคดีเรื่องของหญิงไก่ จำชื่อนี้ได้ไหมคะ?
นางมนตายกรัตนาการหญิงไก่คนนี้เขาโดนคดีเรื่องของค้ามนุษย์
ที่ไปหลอกลวงผู้หญิงจากต่างจังหวัดจากบนดอยแม่ห้องศร
ไปเป็นสาวใช้ในคอนโดของตนเอง ไปเป็นแม่บ้าน
แล้วก็ไปแจ้งความจับเขาหาว่าเขาขโมยของ
มีคนเข้าคุกไปเพราะว่าหญิงไก่ก็หลายคนอยู่
หลายคนแล้วก็สืบสาวเราเรื่องกันไป
สุดท้ายเนี่ยผู้หญิงเหล่านั้นก็ฟ้องกลับหญิงไก่ไป
เนื่องจากว่าไปบังคับข่มขู่เขาเงินค่าจ้างก็ไม่ให้เขา
แต่ล่าสุดนะฮะเมื่อวานครับสารอุทธรพิพากษายกฟ้องหญิงไก่ครับ

เนื่องจากว่าชี้ว่าจำเลยเนี่ยมีพฤติกรรมไม่ครบ
ประกอบความผิดตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์

คือต้องบอกว่าตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยนะที่มีคดีเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
หญิงไก่เนี่ยลักษณะท่าทางเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจ

แต่หลังจากที่ถูกตัดสินเข้าเรือนจำโดยที่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัว

จากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เปลี่ยนไปจากตอนนั้น
ชี้ในห้องในคอนโดหมดทุกอย่างว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับ

เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้เบิกตัวนางมนตายกรัฐนาการ
บางเขนมายังสารอาญารัชดาพิเศษไปฟังคำพิพากษาของศาลนะครับ
ของสารอุทธรณ์ในคดีที่พนักงานอายการคดีค้ามนุษย์สอง
โจทยื่นฟ้องนางมนตาเป็นจำเลยในฐานความผิดค้ามนุษย์
จากกรณีเมื่อต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ก็จำเลยเนี่ยบังคับให้นางสาวดารินลากคำนะฮะ
มาทำงานเป็นแม่บ้านตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุด
ระหว่างเดือนพฤษภาคมสองพันห้ามร้อยห้าสิบเอ็ดจนถึงเมษายนสองพันห้ามร้อยห้าสิบสอง
จำเลยหลอกลวงนางสาวกาญจนาปองลาบสุนทรผู้เสียหายจากแม่ห้องศร
โดยบังคับให้ทำงานเป็นแม่บ้านให้จำเลยที่คอนโดประชานิเวศคอนโด
ตุลาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบเห็นว่าผู้เสียหายที่หนึ่งก็คือนางดาริน
ยังรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยนั้นมีพฤติการข่มขู่

เนื่องจากไม่มีการยึดบัตรประชาชนและทำงานเป็นไปด้วยความสมัครใจ
และยังไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าผู้เสียหายต้องทำงานต่อเนื่อง
ตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มจริง
ส่วนประเด็นที่อ้างว่าจำเลยนั้นข่มขู่บิดาของผู้เสียหายที่สามว่า
หากลูกสาวไม่ยอมทำงานต่อจะดำเนินคดีกับบิดาและมารดา
ในประเด็นนี้ก็ไม่มีหลักฐานอย่างแน่ชัด
จึงยังรับฟังไม่ได้ว่าเป็นการข่มขู่เพื่อแสวงหาจากการบังคับใช้แรงงานนะครับ
ในส่วนของผู้เสียหายที่สองคือนางกาญจนานั้นพยานหลักฐานที่โจทย์
นำสืบรับฟังได้ว่าจำเลยได้ยึดบัตรประชาชนผู้เสียหายที่สองเก็บเอาไว้
และจำเลยไม่จ่ายค่าจ้างเดือนละหกพันบาท
และไม่ส่งผู้เสียหายที่สองไปเรียนพยาบาลตามที่ตกลงกันไว้
ซึ่งพิจารณาแล้วว่าการยึดบัตรประชาชนจำเลยมีเจตนาจะหาประโยชน์โดยมิชอบจากการใช้แรงงานมีความผิดตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์พิพากษาจำคุกสี่ปี
แต่จำเลยนั้นให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีจึงลดโทษให้หนึ่งในสี่เหลือจำคุกสามปี
และให้ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้เสียหายที่สองเป็นเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นกับเจ็ดบาท
หลังสารอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วก็เห็นว่า
คดีนี้เท็จจริงรับฟังได้ว่า
จำเลยจัดให้ผู้เสียหายที่สองพักในคอนโดประชานิเวศ
ให้ทำงานบ้านร่วมกับผู้เสียหายที่หนึ่งและสาม

ช่วยดูแลจำเลยกับบุตรเพียงสองคนเท่านั้น
อีกทั้งยังได้รับเงินค่าจ้างค่าเดินทางกลับบ้าน

สามารถออกไปซื้อของนอกบ้านได้
ส่วนจำเลยที่ไม่ได้ส่งเสียให้เรียนพยาบาลตามที่ตกลง
รวมทั้งนำบัตรประชาชนไปเก็บเอาไว้
แต่ข้อที่จริงไม่ปรากฏจากการนำสืบว่า
จำเลยได้กระทำการใดอันเป็นการข่มขืนใจให้ผู้เสียหายทำงาน
หรือขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยที่โจทย์นำสืบมายังไม่ได้เป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
การกระทำของจำเลยจึงไม่ครบองค์ประกอบในการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราสอง มาตราหก วรรคสองนะครับ
สารชั้นต้นพิจารณามานั้นสารอุทธรณ์คดีค้ามนุษย์นั้น
แผนกคดีค้ามนุษย์นั้นไม่เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของจำเลยฟังขึ้น
สำหรับคดีแพ่งเมื่อฟังไม่ได้ว่าจำเลยนั้นกระทำความผิดจำเลยจึงไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายที่สอง
สารพิพากษายกฟ้องนะครับ
โดยหลังจากสารพิพากษาเสร็จนะฮะนางมนตานั้นร้องไห้ด้วยความดีใจ
ก่อนจะซุดลงกับพื้นแล้วก็ก้มกราบศาลเลยนะครับ
คดีนี้ก็เป็นอันว่าสิ้นสุด
ก็เป็นการยกฟ้องไปนางมนตาก็จะได้รับอิสรภาพนะครับ